ไปดูบทสรุปของประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นบนท้องถนนวันนี้นะครับ
กรณีที่ทหารเรือหนุ่มคนหนึ่งขับรถไล่จี้รถคันหน้าก่อนจะลงไปกระโดดถีบท้ายรถของเขานะครับ
ส่วนหญิงสาวเจ้าของรถก็ลงมาตามเอาเรื่องถึงขั้นกระจกรถของอีกฝ่ายหนึ่งแตกเลยนะครับ
มูลเหตุนั้นมาจากกรณีปัญหาเรื่องของป้ายทะเบียนรถของหญิงสาว
ทหารเรือหนุ่มบอกว่าใช้สติ๊กเกอร์ไปติดทับหมายเลขทะเบียน
จนมองไม่ชัดว่าเป็นทะเบียนอะไรกันแน่
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
จากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์คลิปเหตุการณ์
รถเก่งคู่หนึ่งได้ขับรถไล่ตามกัน
ก่อนที่รถเก่งคันหลังจะบีบแต่เสียงดังลั่นถนนใส่รถคันหน้า
ซึ่งเวลาต่อมาคนในรถเก๋งคันที่บีบแตรได้ลงมาจากรถ
ซึ่งเป็นทหารเรือแต่งชุดข้าราชการ
ได้วิ่งเข้าไปกระโดดถีบรถเก่งคันหน้า
จากนั้นก็ได้วิ่งกลับมาที่รถและพยายามขับรถหลบหนี

ทำให้เจ้าตัวพยายามขับรถเดินหน้าถอยหลัง

แต่ทางคู่กรณีซึ่งเป็นชายหญิงคู่หนึ่ง
ก็ได้ตามมาที่รถเปิดประตูรถ
และพยายามทำร้ายร่างกายและทุบกระจกรถของอีกฝ่าย

โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพุทธมนตรสายสาม

ต่อมาตำรวจสนสารแดงนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาสอบปากคำและเจรจาไก่เกลี่ยกัน
โดยตำรวจได้นำตัวทหารเรือคนดังกล่าวไปสอบสวน
โดยเจ้าตัวไม่ได้ตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชน
ไม่นานนางสาวสุนาวรีอินดิบ
สาวคู่กรณีได้เดินทางตามขึ้นมา
เพื่อให้ปากคำกับตำรวจพร้อมชี้แจงเรื่องทั้งหมด
โดยเธอเล่าว่าชายคนดังกล่าวพยายามขับรถจี้ท้ายรถเธอ
บีบแต่ตลอดทางและได้ตะโกนต่อว่า
ตนด้วยถ้อยคำหยาบคายพาดพิงไปถึงบุปการี
และยังบอกด้วยว่าทำไมนำสติ๊กเกอร์ปิดท้ายทะเบียนรถ

เนื่องจากที่ต้องปิดสติ๊กเกอร์ทับเลขเดิม

ก่อนที่ตนจะขับรถหนีแต่ชายคนดังกล่าวไม่ยอม
และเกิดการทะเลาะวิวาดกันขึ้น
มานิดนึงป้ายทะเบียนรถมึงอะ สอนเนอะให้เอาไปให้เอาแผ่นสติกเกอร์แปะอะไรอย่างเงี้ยมึงบอกเอ้าอยู่
มาด่าพ่อเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่ามึงลงมาเคลียร์กับกูไม่ลงพอไฟเขียวปุ๊บ ก็เลี้ยวขวาก็เออไม่เป็นไรเราคิดว่าเออเขาคงด่าเราเราก็เฉยๆไปดีกว่าเพราะว่าตามท้องถนนอะไรเงี้ยจนมาติดไฟแดงก็งงยังบีบอีกลากยางมาตลอดนะบีบบีบบีบเลยงงว่าบีบทำไมเออไม่เป็นไรไม่อยากมีเรื่องอะไรเงี้ยจนเปิดประตูรถมาถีบรถเราอืมเท่านั้นแหละ อารมณ์มาเลย

สุดท้ายจบลงด้วยดีเมื่อนางสาวสุนาวรีลงมาให้สัมภาษณ์ว่า
อีกฝ่ายมีการขอโทษสำนึกผิดแล้ว

เพราะเห็นว่าป้ายทะเบียนของเธอไม่ถูกต้อง

มาติดป้ายทะเบียนรถเลขห้าและเลขหนึ่ง

เมื่อติดนานสีทองจึงลอกออกเป็นสีขาว

ก็ขอโทษสำนึกผิดอะไรอย่างนี้
ถามว่าเขาสำนึกผิดจริงไหมอะเหรอ

ถ้าขอโทษแล้วหนูอโหสิกรรมให้อยู่แล้ว
แล้วส่วนเขาก็อโหสิกรรมให้หนูที่หนูทำให้ก็ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไร
เพราะว่าหนูก็เจ็บตัวเขาก็เขาก็ได้รับความเสียหายเรื่องรถอะไรอย่างนี้
เออก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รู้จะ ยังไงเหมือนกัน
ก็ให้มันจบนี้ก็ดีแล้วค่ะ
สาวสุนาวรีถูกตำรวจแจ้งข้อหาป้ายทะเบียนไม่ถูกต้อง
ปรับเป็นเงิน สามร้อย บาทเพียงข้อหาเดียว

ได้ตั้งคณะกรรมการสอบทางวินัยแล้ว
นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน